รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่
กับความเชื่อนะครับในรายการมูไนท์ มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้นบาดาลต้องมูไนท์ สวัสดีปีใหม่อย่างเป็น
พูดถึงดาวราหู และก็ดาว แต่ดาวพฤหัสยังไม่จบ พฤหัสบดี
เราบอกไว้ก่อนแล้วว่าสองดาวนี้มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งของประเทศไทย

ที่พูดถึงเรื่องประสบการณ์สถิติเรื่องราวเหตุการณ์ดวงเมือง

เลยจริงไหมอาจารย์ เขาบอกกุมภาพันธ์ มีการเลือกตั้งไหม กุมภากุมภา
วงการบันเทิงวงการการเมืองถามหน่อยถ้าวงการบันเทิงกับวงการการเมืองเนี่ยมัน
อาจารย์สักนิดหนึ่งก่อนไปดูดวงกันต่อเนี่ย
ราศีไหนปีนี้เตรียมรวยแน่นอน
ราศี ตุล กรกฎ เนี่ย ราศี ธนู

ราศีไหนที่จะต้องระมัดระวังตัวเองให้หนักที่สุดปี สองพันห้า

มิถุนฟังดีนะธนูมีทั้งดีและก็ร้าย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปร่วมเช็คดวงพร้อมกันว่า
ดวงดาวของคุณมีเอฟเฟคจากการโยกย้ายของดวงดาวอะไร

มูให้สุดกับมูขั้นเทพ
ดาวดวงต่อไปเนี่ยคือดาวราหูและดาวพฤหัสบดีมีผลต่อสองราศีนี้มาก
หนึ่งคือราศีเมษ ราศีดวงเมือง

เห็นบอกว่าทั้งดาวพระราชสบดีและดาวราหูมีเอฟเฟกต์กับราศีเมษเลยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฮะ
อาจารย์ก็มองไปย้อนหลังนะ มันเป็นเวลาเหมือนกับปีสองร้อยยี่สิบหกในอดีตนะ
ย้อนหลังไปทุกสิบแปดปีเนี่ยเวลานั้นเนี่ย
ถ้าหนุ่มนึกภาพให้ออกครับมันเป็นยุคซึ่งมีการที่จะเริ่มมีทีวีเข้ามาในประเทศไทย
แล้วเริ่มจะมีความ ขยายตัวของทีวี ก็แปลว่าอะไร อืม
ก็แปลว่าทีวีดิจิทัลเนี่ยกำลังจะได้รับความคึกคัก

ประมาณปีสองพันร้อยหกสิบสองนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์วันที่ยี่สิบสองเป็นต้นไป

มันจะเริ่มเห็นชัดเลยว่าทีวีดิจิทัลที่สู้กันมายาวไกลเนี่ยมันจะเริ่มโดดเด่น

มันมีอยู่ว่าทำไมพูดถึงเรื่องทีวีดิจิทัล

ว่าดวงเมืองเป็นดวงราศีเดียวกับคนเกิดราศีเมษ
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีเมษเนี่ย
ชีวิตในเรื่องของการงานก็จะมีโอกาสรุ่งโรดประสบความสำเร็จ

แต่ชาวราศีเมษจะต้องไม่ประมาท
เพราะดาวพฤษฎีเป็นมรณะกับเรือนชะตาตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วจนถึงเดือนมีนาคมวันที่สาม
ดังนั้นเนี่ยจังหวะนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ชาวราศีเมษหวังอะไรมากมันจะผิดหวัง

เรื่องบางเรื่องต้องเก็บไว้ถูกต้องไหม
เรื่องบางเรื่องต้องเก็บเอาไว้หรือทำแบบลับ
แม้มันถูกต้องตามกฎหมายแต่ก็ต้องทำแบบลับ
มันชี้ชัดว่าคนเกิดราศีเมษลัคนาราศีเมษหรือสิ่งที่เป็นราศีเมษที่มันเห็นที่มันเป็น
ในเวลาประมาณตุลาปีที่แล้วจนถึงเดือนมีนาคมมันไม่ใช่
ราศีเมษต้องนิ่งต้องสงบปากสงบคำต้องเงียบแล้ว หลัง จากเดือนมีนาคมที่สามลุยเปิดเปิดตัวเข้าใจอืมอืม

หรือมีปัญหาอะไรก็อย่าเพิ่งไปต่อปากต่อคำกับใคร
ดีก็เงียบเสียหายก็นิ่ง
การงานการเงินจะเริ่มฟื้นในวันที่
จริงแล้วมันเริ่มพลิกฟื้นแล้วนะเริ่มดีขึ้นดีทั้งทางเปิดเผยและทางลับ
แต่คนเกิดราศีเมษพอแสดงตนอะไรปุ๊บนะเหมือนมีเจ้ากรรมในเวรมาเช็คบินหมดเลย

มันทำให้รู้สึกคนเกลียดคนแทนจะมองดีมันกลับกลายเป็นเรื่องแย่หมดเลย
มันเริ่มแล้วตั้งแต่ปลายปีนี้ปลายปีสองร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ย
แต่พอปีสองพันสิบสองเอางี้เปิดเผยได้ชัดเจนได้
หลังจากวันที่สามมีนาคม จะดี
หลังสามมีนาคมไปจนถึงเดือนมิถุนายนดีมาก

ถ้ามีคู่แล้วก็ให้ประคับประคองกันไปไม่มีอะไร
แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีคู่ ก็ต้องไม่มีคู่แล้วเวลานี้
เพราะว่าไอ้ที่มันผ่านมามันน่าจะมีตั้งแต่ประมาณ

อ๋อถ้าสองปีที่ผ่านมายังไม่มีคู่

เพราะมันเลยจังหวะที่ตอนที่ดาวพฤษฎีมันมา
เล็งดวงชะตาเนี่ย ปีสองร้อยหกสิบ เอ็ดเนี่ย อืม
ก็ปีสองร้อยหกสิบต่อหกสิบเอ็ดก็ไม่ยอมมี

เพราะไม่มีเวลานี้จะมามีมันก็จะมันไม่ใช่ไหม
สุขภาพชาวราศีเมษล่ะฮะ
มันจะป่วยเจ็บแบบหาสาเหตุไม่เจอ
ไปรักษาหมอก็รักษาผิดพลาด

คืออย่างนี้มันต้องประคับประคองระมัดระวัง
คือระหว่างเดือนมกราจนถึงเดือนมีนาเนี่ย

หาวันที่สามมีนาคมไปแล้วถึงมิถุนายน

เอาแล้วเขาเจ็บก่อนหน้านั้นแหละอาจารย์
ถ้ามันเป็นโรคที่ต้องรักษาเรียกว่ารักษาตามอาการเนี่ย

แต่บางอย่างต้องผ่าตัดใหญ่อย่างนี้คุณจะ
คุณเคยได้ข่าวไหมว่าผ่าตัดแล้วไปลืมไอ้กันไกลไว้ในท้องอะไรอย่างนี้
คือมันก็คือเพราะไอ้ไปหาในจังหวะอย่างนี้

ก็คือแปลว่าอะไรที่พอมันจะรักษาตามอาการ

หรือจะไปผ่าตัดดีไซน์หน้าหรือศัลยกรรม ก็อย่า หลังสาม

ก็ไปดีไหมอย่างนี้เป็นต้น หมายถึง
หรือคนที่ป่วยอยู่หลังสามมีนาจะเจอหมอเก่ง

มูยังไงสำหรับชาวราศีเมษ
คนเกิดราศีเมษต้องไปไหว้สารพระหลักเมือง
จำเป็นจะต้องมาไหว้ที่วัดพระแก้วไหมฮะ

เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีเมษสิ่งที่มูดีที่สุดคือการไปไหว้สารหลักเมือง
มุตยูทัพราศีเมษไหว้พระศิวะนัตราช
มฤตยูคือพระศิวะ ทับดวงชะตาคนเกิดราศีเมษ
ราศีเมษควรจะไปไหว้พระศิวะนาตราช ฮะโอเค
นั่นคือราศี ตุล
ราศีตุลอาจารย์เคยบอกตั้งแต่ปีที่แล้วว่าราศีตุลเป็นราศีสุดยอด
ดีมากใช่แล้วนี่จะดีต่อไหมฮะดีต่อ
พระราชดีเคยทับดวงชะตาของชาวราศีตุลเมื่อปีที่ผ่านมา
ตอนนี้ดาวพฤษฎียกเข้าสู่ราศีพิจิกก็คือเรือนการเงินของชาวราศีตุล
เพราะฉะนั้นแปลว่าปีสองพันหกสิบสองตั้งแต่เดือนมกราคมต้นไปถึงมีนาคม
ดาวพฤษฎีก็ยังอยู่ในเรือนการเงิน เป็นมหาจักร
ก็แปลว่าคนเกิดราศีตุลก็มีโอกาสลืมตาอ้าปากร่ำรวยหมดหนี้หมดสินคือเรื่องเงินชัดเจนที่สุด ฮะ
ในบรรดาสิบสองราศีเนี่ยนะ ปีสองพันหกสิบสองเนี่ยราศีตุลโดดเด่นชัดเจนเรื่องเงินมากที่สุด

เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลการเงินของคุณปีนี้จะดีมาก

การงานอาจจะไม่ได้มากเท่าปีที่แล้ว เพราะราหูมันอยู่ในเรือนการงาน

คนตกงานจะได้งานใหม่บนความเป็นไปแบบต่อเนื่องจากที่ผ่านมาอย่าลืมนะ
คนเกิดราศีตุลคนเกิดราศีกรกฎเนี่ยลาหูทับกรกฎในคือเป็นเรือนกรรมะของคนเกิดตุล
แล้วก็เป็นเรือนตัวเองของชาวราศีกรกฎราหูอยู่ตรงนี้มันเป็นราศีที่ส่งผลเรื่องงาน ชีวิต กรกฎตุลมากที่สุด
พอลาหูยกเนี่ยมันก็แปลว่าลูกตามน้ำ
ลูกตามน้ำที่มันมีทางแล้วที่เราได้สร้างทาง
ถางทางแพ่วลกถางพงเอาไว้มันจะลุยต่อไปได้เลย
แล้วมันจะขัดกันเองไหมสมมุติอย่างผมอย่างเงี้ยเกิด
ราศีกรกฎแต่ลักษณะผมเป็นตุลเนี่ย

ถ้าราศีกรกฎลักษณะอยู่ตุลนะโคตรสุดยอด
เพราะราหูยกเข้าเรือนสุพะยกเข้าสู่เรือนวินาศในกรกฎ
ยกเข้าสู่เรือนสุภาของตุลก็แปลว่าไอ้ที่เราสร้างมาทั้งหมด
ที่เราทำมาทั้งหมดมันจะเกิดดอกออกผล

แต่ฉันกลัวอย่างเดียว อย่ามีเมียใหม่ อะไร
ถ้ามีเมียใหม่เป็นเรื่องอะจริงไหมอาจารย์ถ้าสมมุติสองดาวนี้เจอกันอะ
เรื่องอย่างนี้เนี่ยมันก็นำความวิบัติมาสู่คนเสมอ
ขณะรุ่งโรดอยู่เป็นเศรษฐีได้เป็นหมื่นล้านแสนล้านหลายแสนล้าน
ก็มีสิทธิ์จะเป็นไปเหมือนกันเพราะไอ้เรื่องการที่ผิดศีลข้อสามเนี่ย

มันก็ชี้ชัดว่าถ้างานดีเงินดีแล้วเราเอาเวลาแบบนี้ไปทอนให้กับความรักนะชีวิต พังเลย อืม
คนที่ดวงการเงินดี การงานดี อย่าไปเสียเวลากับความรัก
เอาเวลานั้นไปลุยงานหาเงิน

เพราะดาวพฤษฎีนำหน้าลักษณะลาหูก็ไปแล้วเสาก็ไปแล้วมันไม่เป็นไรแล้ว
อาจารย์ผมถามหน่อยดิอย่างบางคนเนี่ยสมมุติว่าลัคนา ไม่ป่วยแต่ราศีดันป่วย

นั่นแปลว่าต้องดูดวงในรายละเอียดของดาวในพื้นดวง
มันไม่ใช่ชนหรอกหนุ่มคือบังเอิญเรากำลังดูแบบเป็นแมส
หนุ่มกำลังเอาเรื่องแมสมายุ่งกับเรื่องของปัจเจกชน
ประเชชงก็แปลว่านั่งดูดวงกันสองคน

มันจะดูรายละเอียดปีกย่อยเฉพาะคนเลย

สมมุติดีกับดีอย่างนี้มันก็ดีมาก

ก็ต้องไปดูในรายละเอียดของเวลาวันเกิดเลิกอะไร
เจอไม่ดีกับไม่ดี แต่ถ้าสมมติมีดีสักตัวหนึ่งมันก็ยังมีดีมาช่วย
เพราะฉะนั้นก็ถึงบอกว่าเวลาดูลัคนาจะแม่นกว่าราศีเกิดอีกจริงไหมอาจารย์
จริง มีคนหลายคนมากมายคือเขามาถามว่าเออทำไมแบบเขาก็เกิดราศีตุลทำไมไม่ดี

ก็เป็นเพราะว่าเขาแค่เป็นเพียงแค่ผู้จ้อง
ที่จะสร้างโอกาสให้กับตัวเองและโอกาสที่จะมาให้กับตัวเองใช่ไหมสองเขามีบุญวาสนาเดิมที่สร้างมา
แค่ไหน ไม่เท่ากันอยู่แล้ว คือบุญกรรมทำไม่เท่ากันอยู่แล้ว
แล้วพอมาชาตินี้อีกถ้าอดีตชาติอีกว่า

แล้วรู้ได้ไงต้องผูกดวงดูเฉพาะคน
คนทั่วไปเนี่ยส่วนใหญ่ที่ดูเราเนี่ย
ก็คือจ้องจะดูว่าดีไม่ดีมีโชคไม่มีโชค
โดยที่ไม่ได้มานึกดูตัวเองเลยว่าตัวเองอยู่แค่ไหน
คือจะทำจะทำต่อไปไหมหรือจะหยุดอยู่เฉย
เหมือนวันหนึ่งที่อาจารย์นั่งดูทีวีคือเรารู้ดวงตัวเราไง
เฮ้ยวันหนึ่งนะเราก็จะอยู่ในจอนั่นแหละ

เพราะฉะนั้นวันที่เราไม่ไปตรงนั้นเราต้องฝึกอะไร

คืออยู่ในเป็นคนอีกเลเวลหนึ่งแล้ว
ไม่ได้พูดถึงเรื่องศักดิ์ศรีในความเป็นมนุษย์

อันนี้ทั้งสี่ราศีมันก็เกี่ยวกับดวงดาวนั่นแหละ

เราไปไล่อีกสี่ราศีที่เหลือดีไหมฮะ

เราขอเริ่มที่ราศีกุมก่อนดีกว่า
ได้หนุ่มสังเกตไหม
คือในมือของมนุษย์ก็จะแบบบอกเรื่องดวงชะตา

คือเขาเรียกว่าการพูดเพราะฉะนั้นมดดำจะมีปัญหาเพราะการพูดและเอกสาร
คนที่นิ้วก้อยคดเนี่ยหรือนิ้วก้อยสั้นกว่าข้อแรกนิ้วนางเนี่ย
นิติกรรมสัญญาเอกสารคำพูดจะไม่ระวังและนำปัญหามาสู่ตัวเอง จริง

จะต้องหาคนที่มาบริหารชีวิตนี่ในฐานะดูอาจจะเป็นประโยชน์คนอื่นนะ
คนนิ้วนิ้วก้อยต่ำกว่าข้อแรกของนิ้วนางนี่นิ้วนางนี่ข้อแรกของนิ้วนางเห็นไหม

ใครนิ้วก้อยไปนิ้วก้อยต่ำกว่าข้อแรกของนิ้วนางหรือนิ้วก้อยบิดคด
จะมีปัญหานิติกรรมสัญญาเอกสารผมเป็น
หนุ่มเป็นนิดหน่อยแต่หนุ่มนิ้วก้อยไม่คด นี่ไง
แต่ข้างนี้หนุ่มนิ้วก้อยยาวเห็นไหมเห็นไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเรื่องนิติกรรม
หนุ่มจะต้องมีสำนักงานทนายความสำนักงานสอบบัญชีที่มีฝีมือมาดูให้
ต้องหาสำนักงานทนายความสำนักงานสอบบัญชีมาดูให้เราจัดการว่า
เฮ้ยผมจะทำอันนี้ข้อกฎหมายมีอะไรมีปัญหา
นี่ขนาดนิ้วก้อยไม่ได้ไม่ได้ยะไม่ได้สั้นก็เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องระวัง
เป็นคนสามารถมีวาจาพลิกพริ้วไปได้เรื่อย
ราศีกุมเนี่ยมันเป็นเวลาของชีวิตที่จากเดิมมันติดลม
เพราะที่ผ่านมาหนึ่งปีครึ่งเนี่ยดาวราหูซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคนเกิดราศีกุมเนี่ยนะ
โคจรอยู่ราศีกรกฎเป็นอริแก่ตัวเองตัวเองเป็นอริแก่ตัวเองจรอยู่หนึ่งปีครึ่ง
พอหลังจากวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ราหูยกจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีมิถุน
เท่ากับตนุ ปุตตะชีวิตเปลี่ยน ที่ติดขัดกับถูกปลดปล่อย
ที่มีความทุกข์กับหลุดลอยสบาย ชิดมันหลุด
อืมราศีกุมมาเหรอ รวยไหม ถูกต้อง
คือดาวพระฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน
โคจรเป็นมหาจักรมันเป็นปีก่อร่างสร้างตัว
มันต้องหนุ่มถามประโยคนี้เนี่ยคนจะรวยหรือไม่เนี่ย
มันต้องดูว่าพื้นดวงชะตาเดิมมีดาวการเงินเด่นหรือไม่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถามว่าอ้าวแล้วแล้วมุดหนุ่มกับมดดำดูได้เลย
ทั้งสองคนนี้แน่นอนรวยล้านเปอร์เซ็นต์

เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์จึงเห็นพื้นดวงชะตาเดิม
หนุ่มและมดดำทั้งสองคนนี้รวยแน่นอน
จะเอากี่พันล้านหรือกี่หมื่นล้านแน่เอางี้
คือต้องมีแน่นอน คือแล้วยิ่งทั้งสองคนนี้ไม่หยุดกู
แบบนี้คุณนอนรอคือหนุ่มไม่ได้หยุดมดดำไม่หยุดแน่นอนมีแน่นอน

อุ้ยทำไมพูดอย่างนั้นอาจารย์โธ่ยังไม่ตายหรอก
แต่คนเกิดราศีกุมเนี่ยทุกคนมัน
อาจารย์มันไม่ได้ไปเห็นดวงชะตาเขาเข้าใจไหม
แต่ดาวเจ้าเรือนการเงินของเขาคือดาวพระพฤหัสบดี
ในขณะนี้โคจรเป็นมหาจักรมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่
กว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันฉุงเฉงก็แปลว่าเขาจะต้องเหนื่อยนะ
ในการที่จะได้เงินมาแต่ได้ว่ะ เขาจะได้เขาต้องเหนื่อย
แล้วหลังจากมีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายนดาวการเงินจะโคจรเป็นเกษตราธิบดี
แปลว่าคนเกิดราศีกุมจะมีความมั่นคงในการเงินหาได้มากกว่าใช้จ่ายไป
มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเพราะกระดุมพระจอมเวลาพระ
เพราะฉะนั้นราศีกุมคุณมีโอกาสถูกหวย
ในช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนาฟันทง
ราศีกันปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นยังไงบ้างฮะ
คนเกิดกันเนี่ยต้องสร้างบุญทั้งชีวิตเพราะมันเป็นอริกับดวงเมือง
ชาวราศีมีน ถ้าจะรวยก็จะรวยมากรวยพลิกชีวิต
แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีโอกาสจากรวยมากมาจนมากเหมือนกัน

อาจารย์ความรัก เออความรักของเขาเป็นยังไงชาวราศี มันอาภัพรักราศีมีนเนี่ย คือมีนกันพิจิกมันอาภัพรักเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ย อย่าไปถาม
รื่องความรัก มูขั้นเทพแนะนำให้ชาวราศีกันและราศีมีนต้อง
ไปไหว้พระเสริมดวงแต่จะเป็นที่ไหนนั้น
เดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันครับ
เรื่องของการขอพรจากพญานาคราชเนี่ยผมแนะนำนะครับ

เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

มีนาคมจนถึงเดือนมิถุนายนดาวการเงินจะโคจรเป็นเกษตราธิบดี
แปลว่าคนเกิดราศีกุมจะมีความมั่นคงในการเงิน
หาได้มากกว่าใช้จ่ายไป

เพราะฉะนั้นราศีกุมคุณมีโอกาสถูกหวย
ในช่วงเดือนมีนาถึงมิถุนาฟันทง

มันเป็นปีที่บุกเบิกเริ่มต้น
อย่าลืมเมื่อประมาณหนึ่งปีครึ่งหรือสองปีที่ผ่านมา
ชาวราศีกุมอยู่ในจังหวะที่เรียกว่าแป๊ก

อึดอัดติดขัดมีปัญหา

เพื่อนร่วมงานไม่ดีหุ้นส่วนไม่ดี

แต่ปีที่ดีมันคือขยับขยาย
ตอนนี้ไอ้คนเกิดราศีกุมเพิ่งพ้นจากไอ้บ่วงพันธการถูกปลดปล่อยออกไปจากตรงนี้ มัน อ่า
ก็จะเริ่มต้นดีแล้ว เขาต้องเลิกป่วยใจก่อนหมายถึงว่าไอ้สภาพที่เขาเซ็งท้อหมดแรงต้องรีบ จะเริ่มต้นดีสุขภาพฮะ
ต้องทำแบบนั้นแบบนี้ลุกคิดใหม่มุมนู้นมุมนี้มุมนั้นให้ดีที่สุดทำไง
สุขภาพดูจากดวงชะตาแล้วไม่เป็นไร
ถ้ามันเป็นมันเป็นเมื่อปีครึ่งที่ผ่านมาแล้ว
อีกหนึ่งราศีที่อาจารย์บอกเดี๋ยวก็ดีขึ้นเดี๋ยวก็ดีขึ้น
ลากเลือดมาประมาณสักสามปีแล้ว
นั่นคือราศีกันที่
ไหนล่ะดีขึ้น ปีหกสองชาวราศีกันเป็นยังไงฮะ อืม
ไอ้คำว่าดีขึ้นเนี่ยนะจะพูดให้ฟัง
คือดีขึ้นจากอะไรใช่ไหมคุณต้องถามตัวเองก่อนนะ
คนเราดวงดีเนี่ย มันในทางโหรศาสตร์เนี่ยดีเพราะกรรมดีและกรรมชั่วของคุณ
ที่เกิดจากการสะสมตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบัน
แห่งการได้ถวายทานของรูปไร้ของกินอุปโภคบริโภคแก่สงฆ์เมื่อชาติที่แล้ว อุ้ย
มันมีเหตุปัจจัยทั้งหมดมันไม่ใช่ว่าดีด้วยดีแค่ทำเพราะอย่างนั้น
คนบางคนทำงานหนุ่มเคยเห็นไหมทั้งวันทั้งคืนได้แค่ร้อยเดียว
แต่บางคนทำงานชั่วโมงเดียวได้ห้าหมื่นแสนหนึ่ง เออจริง

บุญทำไปผลจะเกิดมาไม่รู้เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น
นี่คือบุญนะแปลกแต่บาปทำปุ๊บส่งผลปั๊บ
ราศีกันปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเป็นยังไงบ้างฮะ
ราศีกันมันน่าจะดีตั้งแต่ตอนพฤษฎีเข้าราศีตุลเมื่อปีหก หกศูนย์หกหนึ่งแล้ว
ใช่ไหมพฤษฎีเข้าสู่เรือนการเงิน
แล้วลาหูก็ทับก็พ้นไปแล้วมันน่าจะดีขึ้นนะ
ทีนี้ดีขึ้นถามว่าดีขึ้นจากอะไรล่ะบุญไหมทำไหมล่ะใช่ไหม

เพราะฉะนั้นปีนี้คนเกิดราศีกันต้องสร้างบุญ

คนเกิดกันเนี่ยต้องสร้างบุญทั้งชีวิตเพราะมันเป็นอริกับดวงเมือง
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่คนเกิดราศีกันทำไม่ดีนะหรือแค่ทำเสมอตัวนะลงเลย
เมื่อคนเกิดราศีกันทำดีนะไม่ขึ้นมันรอเวลาแปลกไหม

เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีกันเมื่อสองปีที่ผ่านมาน่าจะดีแต่ไม่ดีเพราะคุณยังไม่ได้ทำดีสร้างบุญหนุนเสริมขึ้นมา
ตอนตอนนี้ปีสองพันหกสิบสองเนี่ยดาวพฤษฎีจะโคจรเข้าสู่ภพพันธุหลังจากเดือนมีนาคมจนถึงมิถุนายน
มันเป็นจังหวะที่เรียกว่าพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่ง

ราศีกันที่คุณบ่นบ่นบ่นบ่นกันราศีกันฟังดีคุณจะมีบ้าน มีรถ อาจจะได้เลื่อนตำแหน่งจะ มีบ้านอืม
เมษพรุ่งนี้กูลุยกูไปตายเอาดับหน้า
แต่คนเกิดกันเนี่ยกลัวสารพัดมันจะไม่ค่อยกล้าไป
มันมีโรคส่วนตัวสูงที่ไม่ค่อยกล้าไปไหน
มันจะมีโรคอยู่ในหลืบแห่งชีวิต

มูยังไงดีราศีกัน
คนเกิดราศีกันเนี่ยควรจะหา

พญานาคพญาครุฑ
อะไรก็ตามทีที่ไหว้แล้วมันมีความชื่นใจ

เราไปต่อกันที่ราศี

แต่คนเกิดราศีมีนต้องรู้จังหวะนะว่า

เพราะดาวประจำตัวโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาเมื่อปีที่ผ่านมา อืม
เพิ่งจะยกเปลี่ยนแปลงเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา หกตุลาคม
ดาวพฤษฎีซึ่งเป็นดาวประจำตัวยกจากราศีตุลเรือนมรณะเข้าสู่เรือนสุภาพในราศีพิจิก
แล้วเดือนมีนาคมก็ยกสู่พบกรรมะเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็ย้อนไปมาระหว่างกรรมะสุภะกรรมะสุภะ
แปลว่า ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นปีแห่งความรุ่งโรจน์และเจริญก้าวหน้า
ประกอบกันในดวงชะตาราศีมีนในเรือนการเงินคือราศีเมษมีดาวมุตยูจรอยู่ตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงปีสองพันหกสิบห้า
แปลว่าคนเกิดราศีมีนมีสิทธิ์ที่จะรวยมากเจ๊งบงเหลือศูนย์จนมากรวยมากอย่างคาดไม่ถึง
แสดงว่ากราฟชีวิตจะเป็นอย่างนี้เลย ถูกต้องอยู่ที่ว่าใครรู้ยุทธศาสตร์ชีวิตนี้
คุณฟังดีนะฮะถ้าจะรวยชาวราศีมีน ถ้าจะรวยก็จะรวยมากรวยพลิกชีวิต
แต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีโอกาสจากรวยมากมาจนมากเหมือนกัน ถ้าคุณประมาทเสร็จเลย
ถ้าดีก็ดีสุดถ้าไม่ดีก็ไม่ดีสุดเลย มันจะไม่ใช่อย่างนี้มันจะไม่ใช่แบบว่า
กึ่งกึ่งจะดีไม่ดีแล้วไม่ดีมันจะแปลว่าคนเกิดราศีมีนกลุ่มหนึ่งรวยแล้ว
กูโคตรรวยเลยพ่อแม่กูรวยมากแล้วก็เราก็กูรวย มึงเจ๊งแน่ในห้าปีนี้
โหลำบากจังเลยเราอยากรวยอะเรากำลังทำอะเหนื่อยจะรวยไหม
นู่นนี่นั่นเราจะขยายบริษัทสักหน่อยรับงานฟรีแลนซ์ดีไหม
ลุยเลยรวย รวยมาก รวยมาก เข้าใจไหม อุ้ยตกใจ เออ เออ

คือมีนกันพิจิกมันอาภัพรักเพราะฉะนั้นเวลา อย่าไปถามเรื่องความรัก
คือความรักเนี่ยมันอยู่หนใดใช่ไหม ความรักอยู่
ใด ไม่มีเงินน่ะนะไม่มีงานน่ะ
ความรักไม่มีความหมายเลย จริง ไปไหว้ที่ไหนดี

เชียงทองเวียงจันทร์พระธาตุหลวง

วัดเจ้าอามมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์มีพญานาคอยู่
ไปไหว้เลยนี่พญานาคนี่ยังมาแรง
และให้ดูพญานาคยังมาแรงอีกหลายวาระจนถึงปีหก
เราไปต่อกันที่ราศีสิง
สุดท้ายแล้วนะครับสิงห์นะฮะราศีคุณมดดำ
ความรักเป็นยังไง ว่าทำไมเธอไม่ถามเรื่องการงานฉันล่ะ

คนเกิดราศีสิงศ์นะ ที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเกือบจะพังแล้ว
เมื่อประมาณสามปีที่ผ่านมา ว่าจริง
เพราะราหูมาทับคนเกิดราศีสิงศ์
แล้วตอนนี้ลาหูจรไปเป็นจากวินาศไปเป็นลาพะจะ
พูดให้ฟังแล้วลาหูมาจากเรือนปัตตนิ
เข้าใจไหมเข้าใจไหมที่พูดเนี่ย

ปัตตนิแปลว่าคู่ครองจากนี้เป็นต้นไปคนเกิดราศีสิงศ
ปัตตนิจรเป็นลาพะเขาจะมายอมแก่คนราศีสิงศ์
แบบไม่มีเหตุผลไม่มีเงื่อนไข
ตั้งแต่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปปีครึ่ง
การงานควรจะต้องไปเริ่มงานใหม่ไหม

คนเกิดราศีสิงศ์เนี่ยมันเป็นเวลาแห่งการก่อร่างสร้างตัวอยู่แล้วในทุกเรื่อง
มันเป็นเวลาที่ควรจะทำไหมควร

เวลานี้เป็นเวลาของชีวิตของคนเกิดราศีสิงศ์ที่กำลังขยับขยายต่อเนื่องไป
ต่อเนื่องไปแต่มันต้องมีรากเดิมรากเดิมที่เราทำมาแล้วปีสองปี
หรือหลายปีเป็นรากเดิมรากเดิมจากโคตรเงาศักราชรากเดิมจากพ่อแม่รากเดิมจากตัวเราเอง
มันจะขยายตัวต่อไปให้สำเร็จนี่คือแนวทางคนเกิดราศีสิงศ์

โปร่งเป็นราศีสิงห์เป็นราศีที่ปีเปิดชีวิต แต่มันอาจจะไม่เท่ากับราศี ตุลหรือกรกฎเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นเวลาที่ดี คือราหูผ่านพ้นไปแล้วไม่มีอะไรน่ากลัว อ่านะฮะฮะ สุขภาพแล้วฮะ ไม่มีอะไรน่ากลัวโอเคนะครับอ้าวอืม
มูที่ไหนราศีสิงศ์ ราศีสิงศ์เนี่ยนะ อะไรที่เป็นของสูงทั้งหมด
เพราะราศีสิงศ์มีดาวประจำตัวคือดาวอาทิตย์คือทองคำ ปิดทองเจดียกฉัดเจดี
อะไรก็ตามที่เป็นเครื่องของสูงของมงคลของเจ้าของแผ่นดินของพุทธเจ้า
เป็นของมงคลสร้างพระสร้างเทพเทวะ ไปเลยทุกอย่าง แล้วมีโอกาสไปมีส่วนร่วมและดี
โอเค ถ้าสมมุติเขายกฉัดทำหลังคาโบสถ์อะไรอย่างนี้ไปทำเลย คุณต้องทำเลยนะฮะ
เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครบถ้วนทุกราศีฟังดวงประจำปีกันแบบหมดเปลือกขนาดนี้
อะไรที่หมู่ขั้นเทพเตือนให้ระวังก็ให้รอบคอบขึ้น
ส่วนเรื่องดีๆ มูไนท์ก็ขอสาธุให้กับแฟนๆด้วยนะครับ
ส่วนช่วงหน้าหมูขั้นเทพแนะนำให้ชาวราศีกันและราศีมีน
ต้องไปไหว้พระเสริมดวง แต่จะเป็นที่ไหนนั้น
เดี๋ยวช่วงหน้าได้รู้กันครับ
เรื่องของการขอพรจากพญานาคราชเนี่ยผมแนะนำนะครับ

ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร

อาจารย์ลักษณ์มูขั้นเทพของเรา
พาคุณผู้ชมเดินทางมาที่วัดเจ้าอาม กรุงเทพมหานคร
เพื่อมาไหว้พระเสริมดวงเสริมพลังให้กับชีวิตรับปีใหม่
และเจาะลึกเรื่องราวของพญานาคตำนานที่ทุกคนกล่าวขาน
และเชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์ให้รู้ลึกรู้จริงถึงแก่นกันเลยทีเดียว
ที่วัดเจ้าอามแห่งนี้นะครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์คู่วัดมาแต่ชั้นเดิม
ก็อายุสองร้อยกว่าปี ในวันหนึ่งเนี่ยหลวงพ่อเจ้าวาดจะกลบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้
ไม่ว่าจะใช้เครื่องสูบน้ำกี่เครื่องเครื่องก็ดับ
ที่มาวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า บัตรนี้ รูปเคารพพญานาคราช
รวมทั้งเครื่องประกอบคือองค์วิรูปโขอธิบดีนคราชสร้างเสร็จแล้ว
เตรียมจะมีการฉลองสมโภช เปิดให้ศรัทธาสาธุชนได้มาเคารพในรูปแบบที่สมบูรณ์แบบ
จากการที่ได้ร่วมกันสร้างไว้ในหนึ่งปีที่ผ่านมา
ด้วยความปรานีตละเอียดบรรจงงดงามวิจิตร
ถือว่าเป็นพญานาคาราชนรมิตรสวยที่สุดองค์หนึ่งแห่งกรุงรัตนโกสินทร์
ทั้งองค์ประธานนาคปรกที่อยู่ในปางประธานพรเป็นรูปเป็นร่างนั้นคือองค์วิรูปโข
พญานาคาราชเนี่ยในพุทธประวัติเนี่ยมีการกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกชัดเจนว่า
จริงอยู่พุทธองค์ไม่ให้นาคนั้นบวชพญานาคาราชที่สูงที่สุดเนี่ยนะครับ
มีอยู่ในกามภูมิภพหรือในคัมภีร์ไตรภูมิพระร่วงชัดเจนเป็นคัมภีร์หลักคัมภีร์หนึ่งในพุทธศาสนา
คืออยู่ในชั้นจตุมหาราชิกา มีมหาราชสี่พระองค์ สวรรค์ชั้นที่หนึ่งนะครับ
ทิศเหนือมีท้าวเวสุวรรณครองทิศเป็นยักษ์ ทิศใต้มีท้าววิรุฬหกครองทิศพวกบรรดาครุฑสัตว์ปีกอยู่ทิศนี้
ทิศตะวันออกมีเท้าทัตรสเจ้าดนตรีและศิลปะนะทิศตะวันตกคือท้าววิรูปักโข วิรูปักโข คือองค์นี้
ท่านเป็นอธิบดีนาคในขันธปริศกล่าวถึงพญานาคสี่ตระกูลที่พุทธงให้พุทธสาวกได้เจริญพุทธมนต์อุทิศให้พญานาคราชในบุญกุศลนั้น
เพราะฉะนั้นองค์นี้เป็นองค์ประธานเนื้อธิบดีนาคและหล่อเสร็จแล้วในส่วนองค์
ส่วนนาคปรกนั้นยังเป็นหุ่นที่ทำด้วยเลซิ่นรอการเททองตามเลิกงามยามดีที่จะต้องรอไปอีกประมาณหนึ่งปี
เอาละครับเราจะได้บูชาศักระไปพร้อมกันนะครับเชิญครับ
ท่านที่มาวัดเจ้าอามนะครับเขาจะมีชุดบูชาสักการะที่มีดอกมะลิวันนะครับ
มีกลวยดอกมะลิมี น้ำน้ำมันจันทร์นะครับเอาไว้เทและอธิษฐานอย่างองค์นาคจำลอง นะครับ
แล้วก็จุดทูบเทียนนะครับนี่ดอกมะลิผมให้เตรียมพิเศษเพราะว่านาคท่านชอบดอกมะลิครับ
ครับได้จุดธูปเทียนบูชาด้วยกันนะครับ สักเคกาเมจะรูเปคริสิขะระตะเตจันตริเควิมา นี ข้าแต่องค์วิรูปโขนคราชและพญานคราชผู้รักษาบ่อน้ำ
บังเกิดสุขบังเกิดโชคบังเกิดลาภอย่างอัศจรรย์ปาฏิหาริย์จงสมปรารถนานาการบัดนี้เทิน
ที่วัดเขาก็จะจัดเตรียมรูปเคารพพญานาคานาคี
ที่เราบูชาจากทางวัดเนี่ยกับดอกมะลิวันเนี่ย

จงกวางเกิดทรัพย์เกิดสุขเกิดโชคเกิดลาภ
เกิดเงินตราจงเป็นผู้มีร่างกายที่หอมเป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นที่รักแก่มนุษย์และเทพยดา
จงเป็นมหามงคลที่เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้าและแฟนรายการทุกๆคนนั้นเทอญ
มีดอกมะลิวัลย์ก็โรยนะครับ ขอมงคลจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้าจงมีโชคมีลาภมีความสุข
เคล็ดลับในการมูคือใครมีบูชาพญานาคให้บูชาด้วยดอกมะลิวัน
ดอกมะลิก็คือดอกมะลิที่ฟันความหอมเนี่ยเป็นเป็นกลิ่นของพญานาค
ท่านชอบมากที่สุดนะครับน้ำมันจันทร์ก็ทาที่องค์ท่าน
ท่านมีรูปเคารพบูชาก็บูชาด้วยน้ำมันจันทร์
ขอท่านจงนำมาซึ่งทรัพย์ซึ่งสุขทุกประการ
เป็นมหามงคลเกิดขึ้นแก่ตัวข้าพเจ้าทั้งหลายและแฟนรายการทีมงานทุกคนนั้นเถิน
หลังจากกราบสักการะบูชาองค์พญานาคแล้ว
กะทิเนี่ยต้องไปเอามะพร้าวส่วนมากก็จะเป็นมะ
พร้าวจากบางแก้วหรือมะพร้าวจากที่ต่างๆที่ เอามาขูดแล้วก็คั้นเอาน้ำกะทิมาเท่านั้น แล้วก็มาตั้งกระทะนะครับตั้งกระทะแล้วก็ เขาเรียกว่าเคี่ยวให้น้ำมันกะทิเนี่ยนะครับตอนแรกเป็นน้ำมันกะทิเป็นกะทิขาวๆเลย เคี่ยวอยู่ประมาณบางทีก็สามชั่วโมงห้าชั่วโมงหกชั่วโมงจนเป็นน้ำมันแล้วเอาน้ำมันเนี่ยมาหุงกวนกับสีผึ้งสีผึ้งที่ว่าก็คือรังผึ้งเอาไปต้ม
แล้วก็ไขของรังผึ้งลอยขึ้นมา ซึ่งผมต้องไปเอามาจากซำเหนือ ทุ่งไหหินประเทศลาวสปปลาว แล้วตั้งหาวันเลิกงามยามดีหุงกวนสีผึ้งเอาสีผึ้งใส่เอาว่านเอายาว่านต่างๆใส่เข้าไปตำโขกใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็หุงสีผึ้งสีผึ้งที่ผมใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสีผึ้งนี้จะเป็นสีผึ้งมงคล ปีนี้เนี่ยจะสร้างสีผึ้งเพื่อเป็นที่ระลึกของกฐินจะมีการเอาน้ำมันเนี้ยไปหุง
คือมันมีโยนลมแล้วมันก็มีความเย็นฉ่ำ
ไม่ใช่ลมร้อนแต่เนี่ยผมอยู่ท่ามกลางเนี่ย
กระทะร้อนแต่ผมเย็นและเย็นฉ่ำ
นี่คือฤทธิ์ของพญานาคถ้าที่ใดศักดิ์สิทธิ์
ต้องมีการมูให้ได้ว่า จงเย็นฉ่ำ
มีคนถามแล้วสงสัยเพราะว่า
มีคำถามว่าตกลงแล้วพญานาคาราชเป็นใคร

อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นเทวดา

พระพุทธองค์เคยเกิดเป็นองค์ ภูริทัศน์พญานาคาราช
อยู่ในบาดานและแปลงกายมาเป็นมนุษย์ได้
หรือ องค์เทพในชั้นจตุมหาราชิกา
ตามพระคัมภีร์ ของไตรภูมิพระร่วง

หนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่หรือผู้เป็นใหญ่ใน ทิศของนาคก็คือทิศตะวันตกว่าวิรูปักโขนคราช
นาคเป็นไปได้ทั้งเดรฉานก็มี กลางๆก็มีสูงที่สุดก็มีสูงกว่ามนุษย์ก็มี
แต่ก็เป็นทิศภาวะที่ทุกคนไม่สามารถจะรู้ได้ว่าท่านจะมาเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่เกินวิสัยของมนุษย์
นั้นที่มาของการสร้าง รูปเคารพบนบ่อพญานาคราชเห็นไหมครับ
มีพญานาคราชทั้งเก้าเสียนนะครับทั้งเจ็ดเสียน หนึ่งเสียนมีหมดเลย นะครับ
ก็มีคำถามอีกว่าพญานาคาราชทำไมมีแบบเสียนเดียวสองเสียนสามเสียน จะกี่เสียนก็ตามที
นาคมีฤทธิ์วิถีในทิพภาวะที่ยิ่งมีฤทธิ์มากเนรมิตเสียนให้ได้มาก
แต่ไม่ใช่เป็นองค์หลักประจำ เพราะสุดท้ายแล้วก็มีความเป็นไปปกติ
ก็คือชาติของงูเหลือแค่เสียนเดียวแต่เห็นไหมครับว่ารูปเคารพของพญานาคราชที่บ่อน้ำวัดเจ้าอามเนี่ย
จะเป็นนาคเก้าเสียนด้านหน้าที่พ่นน้ำเนี่ยนะครับน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่เสกทุกวาระพิธีวัดเจ้าอามเนี่ย
เป็นนาคที่มีเสียรวิจิตรคล้ายที่ไหนรู้ไหม
คนอาชีพไหนหรือคนในภาวะใด
พระครับพระกับเนรครับ
พระหรือเนรที่มีศีลบกพร่อง

ในขั้นต้นนะครับ

พญานาคาราชที่เป็นพญานาคาราช

ก็คือบุคคลผู้ที่มีความผูกพันกับท้องน้ำ

จมน้ำตาย ตายที่ท้องน้ำ
จิตจะวนเวียนไปอยู่เกิดเป็นนาค
บุคคลผู้ที่มีความอยากจะได้สมบัติพญานาคาราช

ขาดศีลบริสุทธิ์ที่จะมีสมาธิไปสู่การได้มักได้ผล
ดังนั้นคนที่มีความโลภ
อยากจะได้สมบัติพญานาคาราช จะ

ต่อมาก็คือบุคคลที่ปรารถนาเลย
ว่าขอเกิดเป็นพญานาคาราชสักชาติหนึ่งเถิด

เคยมีเรื่องเล่าในเรื่องของพระพิสุสงฆ์ทำผิดศีลเล็กน้อยนะ

ห้ามพระภิกษุสงฆ์ภาคของเขียวออกจากต้น
พระสงฆ์ในสมัยพระสงฆ์ในสมัยพุทธกาลรูปหนึ่งเนี่ย
พายเรือแล้วไม่พายไปตัดไปตัดสลายขาด

เกิดเป็นนาคเลยมีชื่อมีนามด้วยในพระไตรปิฎก
เพราะฉะนั้นเนี่ย พญานาคราชก็ส่วนใหญ่ก็มาจากพระและเนร
นะครับเพราะฉะนั้น ท่านผิดศีล
สภาวะที่ยากยิ่งกว่าก็คือ
มนุษย์เนี่ยเป็นสภาวะที่ง่ายในการปฏิบัติศีลสมาธิภาวนา
แต่นาคเนี่ยยากต้องแปลงกายมาเป็นมนุษย์
ต้องบำเพ็ญจนให้ได้ฤทธิ์ที่จะมีการแปลงกายเป็นมนุษย์ได้และบำเพ็ญปฏิบัติ
นี่คือเหตุที่มาของการเกิดนาคหรือเป็นนาคเป็นพญานาค

นี่ผมอ้างอิงจากพระไตรปิฎกและคัมภีร์หลักในพุทธศาสนาเถรวาทเลยนะครับ
เรื่องของการขอพรจากพญานาคาราชเนี่ย
บางคนจะขออยู่สองสามข้อ

เพราะพญานาคาราชไม่ใช่ไม่มีคู่นะ
แต่พญานาคาราชมากรัก
บุคคลผู้ใดมียานสัมพันธ์กับพญานาคาราช

แล้วเวลารักใครก็จะรักแบบหลง
เพราะฉะนั้นอย่าขอเรื่องความรัก
เพราะพญานาคาราชท่านมีบารมีในการมากรัก
อาจจะเคยทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขัน
มีสัญญิงสัญญาอธิษฐานกับบุคคล
กับ คนที่มาเกี่ยวข้องมากมาย
จึงมีสภาวะที่มาแสดงผลในนาคภพภูมิ
เพราะฉะนั้นมันจะกล่าวในพระในมันจะมีอยู่กล่าวอยู่ในพระไตรปิฎก
อยู่ในคัมภีร์หลักทางพุทธศาสนาเถรวาทว่า
นาคเนี่ยจะมีนางนาคบำเลอกาม
หนึ่ง หนึ่งนาคบุรุษเนี่ยจะมีนางนาคบำเรอกามเนี่ยประมาณพันนางนาค
เพราะฉะนั้นใครก็ตามทีที่มีสายบุญพญานาคาราช
หรือมีความเป็นคนมีสายบุญพญานาคาราชนะ

แต่ผมก็ไม่แนะนำเพราะชีวิตจะวุ่นวายมากนะ

เพราะที่ใดมีรักที่นั่นมีสุขและมีภัยแล้วก็วุ่นวาย

เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสมบัติ
ทีนี้การที่เราอยู่ดีเราบอกขอสมบัติพญานาคาราชเนี่ย

ต้องบอกว่าเราจะไปทำอะไรนะ
ถ้าเราขอท่านบ่อยชาติหน้าเราอาจจะเกิดเป็นนาค
คือบาดานพิภพเนี่ยทำด้วยทองและเพชรนินจินดาทั้งนั้นเลยนะครับ

นี่เป็นวิจารณญาณความเชื่อส่วนบุคคล
ผมเคยเห็นเคยฝันเคยเห็น

แต่ในขณะเดียวกันผมได้เจอบทความข้อเขียนของเจ้าคุณรูปหนึ่ง
ท่านค้นคว้าวิทยานิพนธ์ระดับปริญญาเอก

แล้วเมื่อออกจากกรรมฐานหรือลาจากการปฏิบัติ
ให้น้อมบุญอุทิศให้พญานาคาราช

ข้าพเจ้าบวชปฏิบัติมาสามวันห้าวันเจ็ดวันเก้าวันสิบห้าวัน

ขอบุญจากการปฏิบัติสมาธิภาวนานี้
ทุกตระกูลและขอให้เกิดสมบัติ แก่ตัวข้าพเจ้าในสัมมาอาชีพ
อีกตำราหนึ่งครับเขาทำอย่างนี้ครับ
ให้ตั้งเสาทองสองต้นริมแม่น้ำโขง
หรือริมที่เราเชื่อมีพญานาค
สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง
วงสวงอธิษฐาน แล้วก็เอาคำอธิษฐานทั้งหลาย
ที่ปรารถนาเขียนแล้วคล้องบนเสาทอง
จะสำเร็จสมปรารถนาเป็นอีกหนึ่งมูครับ
ค้นพบในตำราว่าทำแบบนี้แล้วดี
แต่บุคคลที่จะประสบความเร็จในการขอพรจากพญานาคาราช

จงรักภักดีต่อชาติศาสตร์กษัตริย์

แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นคนมีศีลห้าครบ

พญานาคาราชท่านจะชอบให้พร

สองมีเหรียญรูปเคารพเอาไว้บูชาสการะ

ถ้าเหรียญรูปเคารพถ้าได้โดยมามีคนมอบให้นะ

ในนวนิยายของศิลปินแห่งชาติ
หรือคนหลายคนเขียนเรื่องการบูชานคราช

และไปค้นในตำราอีกหลายตำราก็เจอมะลิมะลิวัน

เครื่องหอมชนิดนี้ที่เรียกว่าดอกมะลิเนี่ย
จะทำให้พบภูมิจิตของเรากับท่านสื่อถึงกันได้
ให้สวดมนต์บูชาด้วยบทขันธปริศ
ไปเปิดดูในหนังสือสวดมนต์ขันธปริศ
ครับวิรูปะเขหีเมเมตังเมตัง

ให้ตั้งดวงจิตอุทิศบุญให้ท่าน
คือหมายถึงว่าเวลาเรามีภาพเคารพของท่านวางอยู่หัวนอน
วางอยู่ในที่ทำงานหรือมากราบสักการะ
น้อมจิตว่าข้าพเจ้าขออุทิศบุญแห่งข้าพเจ้า
จากความขยันอย่างอัศจรรย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นั้นครบแล้วนะครับ
ทั้งประวัติที่มาเรื่องของพญานาคราชการบังเกิดเป็นนาคการบูชาสักการะนาคทำไมมีกี่เศียรอะไรยังไงการอธิษฐานการอุทิศบุญให้ท่านการบูชาสักการะท่านครบถ้วนเพราะฉะนั้นก็ขอให้มงคลความรู้นี้จงเป็นมงคลเปิด สติเปิดดวงจิต เปิดสายบุญพญานาคราชระหว่างคุณและพญานาคราชบนความสงสัยใครรู้ให้ได้เข้าใจตั้งแต่บัดนี้และบูชาสักการะให้ถูกต้องหรือท่านสาม

ใครบูชาศักระด้วยศรัทธาและขยันรวยฟันธง
เอาละวันนี้เรามาร่วมเช็คดวงกันนะฮะ

อยากจะเล่าเรื่องอะไรอยากจะให้รายการของเรา
เชิญคุณมาเป็นแขกรับเชิญไหม
เรื่องราวมูเรื่องราวเด็ด

ครับผมเอาละครับเรื่องราวที่นำเสนอในค่ำคืนนี้นะครับ

วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับ
กับผมมูตัวพ่อคุณพระดำ

มูขั้นเทพในรายการมูไนท์

จะมูให้ทะลุถึงชั้นฟ้าหรือลึกล้ำถึงชั้น
บาดาลต้องมูไนท์สวัสดีฮะ